แต่ทีนี้ไปดูเรื่องของที่มันเกี่ยวเนื่องกับโควิด
คือผู้ชายคนหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเขาติดโควิด
แต่การที่เขาติดโควิดมันทำให้เขาเครียดมาก
เครียดจนถึงขั้นไปซื้อเหล้ามาดื่มและดื่มหนักเกินไป
จนเกิดอาการช็อกเสียชีวิต
แต่เป็นการเสียชีวิตจากการดื่มสุรามากเกินไป

รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีมีคนเสียชีวิตที่บ้านพักค่ะ

ก็ประสานตำรวจสพเมืองสุรินท
พร้อมด้วยแพทย์โรงพยาบาลสุรินทร์อาสาสมัครกู้ภัยสุรินทร์ บ้านเกิดเหตุบ้านหลังนี้นะคะพอเข้าไปถึงค่ะพบลูกสาวและภรรยาของผู้ตายยืนรอเจ้าหน้าที่อาการโศกเศร้าเสียใจนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมอุปกรณ์มีน้ำยาฆ่าเชื้อมีชุดป้องกัน
โควิดเดินเข้าไปภายในไปเก็บและบรรจุร่างของนายทวีศักดิ์ข้าราชการครูเกษียณอายุค่ะ
อายุหกสิบห้าปีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อสูง
ลูกสาวกับภรรยาพูดคุยกับทีมข่าวนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวหลายโรคคือก่อนที่จะเสียชีวิต
มาตรวจให้ซึ่งก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ผู้ตายบอกว่าไม่ยอมรับค่ะบอกว่าไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
เป็นโรคอื่นหรือเปล่าแต่หลังจากนั้นมีอาการเครียด
อย่างเห็นได้ชัดซื้อเหล้ามาดื่มอย่างหนัก
สิบแบนนะคะโอ้โหดื่มคนเดียวสิบแบน
หลังจากนั้นมีอาการหายใจไม่ออกนะคะ
ลูกสาวพยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สำเร็จเสียชีวิต

แบบว่าเป็นหวัดธรรมดา
จะเปียกฝนไงวันนั้นฝนมันตกแรงเนอะมีอยู่วันหนึ่ง
แกก็เอายาให้แกกินแกไม่กินก็ว่าเออมันไม่หายเดี๋ยวกูไปซื้อเหล้า เป็นสิบสิบแบนน่ะตัวเอง
กินเหมือนกินน้ำให้เราก็ขนทิ้งจนโมโหเมื่อคืนนี้น่ะ เอ้า ไปเจอเหล้าอีกแล้วเราไปซ่อน กินทีเดียวครึ่งแบน
แกจะเครียดมั้ง แกไอทำนองนั้นแต่แกก็ว่ากูไม่ได้เป็นอะไรทำไมต้องว่ากูเป็นโควิด ก็บอกว่าไม่ได้เป็น เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายศพผู้ตายนำไปเก็บไว้ที่กู้ภัยสุรินทร์ก่อน
รอผลตรวจยืนยันอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของโควิดและจะได้ติดต่อวัดเพื่อทำการเผาศพ
ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจและความหดหู่ของเพื่อนบ้านที่ต้องมาเจอผู้ป่วยโควิดนอนตายคาบ้าน
โดยที่ไม่ได้รับการรักษานะคะถ้าเป็นกรณีที่เสียชีวิตจากโควิดจริงนะคะ
ขณะที่แหล่งข่าวในพื้นที่แจ้งว่าวัดที่มีเมนเผาศพในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
บางวัดตอนนี้มีการเรียกเก็บค่าเผาศพผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามหมื่น บาทนะคะ
เรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะเพราะว่าสถานการณ์ปกติตอนนี้ก็ย่ำแย่พออยู่แล้วนะคะ
วัดยังมาเรียกเก็บค่าเผาศพชาวบ้านแบบนี้อีกนะคะก็เป็นอีกหนึ่งร้องเรียนเข้ามานะคะจากพื้นที่สุรินทร์ค่ะ